ไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่
เขานำหนุ่มมาให้บริการ
ปกติก็จะเป็นเด็กเสิร์ฟธรรมดานี่แหละ
แต่พอดีพอดีนะคะว่าใครเห็นเขาก็โอ้ดูสุขภาพดี

เพราะเด็กเสิร์ฟร้านนี้มีความพิเศษไม่เหมือนใคร

มาจากเกาหลีแหละ พูดไทยไม่ได้บอยแบนด์ เอาเหรอ โอเค
คนไทยนี่แหละค่ะเป็นนุ่มเชียงใหม่ค่ะ

ก็เลยทำให้สาวอยากจะถ่ายภาพ
ไว้เป็นที่ระลึกกับบริกรหนุ่มหุ่นล่ำบึกค่ะ
ซึ่งร้านอาหารแห่งนี้อยู่ในย่านหนองป่าครั่ง

เจ้าของร้านก็เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เปิดให้บริการได้สามวันเท่านั้น

สาเหตุที่นำพนักงานเสิร์ฟหนุ่มหล่อร่างกายกำยำ

เพราะว่าเจ้าของร้านเป็นคนรักสุขภาพ
ก็เลยอยากจะให้ลูกค้าที่มาเที่ยวได้ดูแลสุขภาพ

เห็นตัวอย่างที่ดีอยากจะให้ออกกำลังกายไปด้วยกัน
ก็เลยเอาเพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการฟิตเนสนี่แหละ
มาหารายได้เสริมยามว่างจากงานหลักนะคะ
จากพนักงานเสิร์ฟชายหนุ่มหล่อแล้ว
ก็มีพนักงานเสิร์ฟหญิงมาด้วยเช่นกัน

ใช่ค่ะ ร้านนี้ก็เปิดให้บริการหนึ่งทุ่ม
เป็นต้นไปบริการไม่ดึกนะคะ
จากหลังจากที่มีการเผยแพร่ภาพ ออกไปครับ

จากการแชร์ภาพในสังคมออนไลน์

ลูกค้าสาวคนหนึ่งบอกว่าร้านเพิ่งเปิดใหม่

ครับ ก็รู้สึกว่า

ต่อกันนะคะ ปกตินี่ตามร้านอาหารมีการนำมาผู้ชายหล่อๆมาเสิร์ฟบ้างไหมครับในเชียงใหม่

ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงมากกว่าค่ะ

แฟนมีพุงอยู่แฟนจะได้มีกำลังใจ

ดูเขาซะบ้างใช้คำนี้ ดูเขาซะบ้างสิคุณ
คุณมัวแต่ดื่มเนี่ยค่ะพุงห้อยแล้วค่ะ
คุณนี่แพ็คเดียวคือยังไงคะคุณต้องเขาซิกผงซิกแพคนะคะ

เรื่องที่เป็นการเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของความสุขภาพดีแล้ว